เป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าถูกทุบรถด้วยกระถางต้นไม้
แต่ทีนี้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุมีเหตุจูงใจอะไร
เพราะเขายืนยันตัวเองไม่เคยมีเรื่องกับคนอื่น
แล้วก็จอดรถในจุดที่เขาจอดตามปกติทุกวันนี้แหละ

เพราะรถคันนี้แฟนต้องขับไปหาหมอทุกวันค่ะ
ดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ

ใช่ค่ะเอากระถางต้นไม้ลงมาจากรถสองคนนะคะ
และหลังจากนั้นก็เอากระถางต้นไม้มาทุบรถคันสีขาว
ไปที่กระจกด้านหน้ากระจกด้านหลัง

๑๔แยกตุ๊กกะตาซอยสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มกราคม สามทุ่มครึ่งเท่านั้นเองถือว่าไม่ดึกมากนะคะ
ขณะที่ทางผู้เสียหายวอนคนร้ายมาชดใช้ค่าเสียหายให้ด้วย
เพราะต้องใช้รถไปหาหมอทุกวันเลยตอนนี้เดินทางลำบากมาก
หลังเกิดเหตุเขาเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
แต่ว่า ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เรื่องยังเงียบอยู่เลยค่ะ
หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็มีการตั้งคำถามกันบอกว่าเคยมีเรื่องมาก่อนหรือเปล่านะคะ

ขณะที่บางคนแย้งว่าไม่ว่าจะมาจากสาเหตุอะไร
ก็ไม่ควรทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นค่ะ